คุณผู้ชมพามาดูความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดนครราชศรีมา

ถูกนายทุนหลอกให้ซื้อพันกล้วย
หลอกให้มาซื้อพัน
แล้วเอาไปปลูกที่แปลงของเกษตรกร
แล้วก็ยืนยันรับประกันว่า

เดี๋ยวจะมารับซื้อผลผลิตทั้งหมด
ถ้าบอกมาแบบนี้เราก็ต้องรีบซื้อมาปลูกสิ
ใช่ครับเพราะว่าเขามีการรองรับตลาดแล้วเรียบร้อยถูกต้องไหม

แต่สุดท้ายหายไปเลยตอนนี้ผลผลิตออกมาเยอะ

กล้วยพันธุ์นี้คือเป็นกล้วยพันธุ์ที่ต้องปลูกแบบในเชิงอุตสาหกรรม
คือต้องปลูกเยอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
แต่ว่าทางด้านของเกษตรจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวานี้พอรับเรื่องร้องทุกข์จากชาวบ้านจากเกษตรกร
แล้วที่ตอนนี้ผลผลิตมันออกมาไม่มีคนมารับซื้อ

โดยนายวรวุฒิบุญพิมพ์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต

ก็เชิญนายกิติวัฒน์พัฒระโรธรัฐ
กรรมการผู้จัดการบริษัทบานาน่าอินโนเวชั่นออร์แกนิคจำกัด
มาพูดคุยกับตัวแทนพี่น้องเกษตรกร
ในพื้นที่อำเภอโชคชัยและอำเภอคอนบุรี
หลังจากที่ทีมข่าวรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีของเรา
ติดต่อประสานเพื่อให้มาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรหน่อย
หลังจากที่พี่น้องเกษตรกรของเรา
ลงทุนซื้อพันกล้วยหอมคาเวนดิชกับบริษัทบ้านเกษตรอโกรพลัสจำกัด
ซื้อมาปลูกธนุถนอมจนโตจนออกผลออกมา
ปรากฏว่าบริษัทที่รับประกันว่าจะมารับซื้อผลผลิตทั้งหมด
ในราคากิโลกรัมละห้าบาทเพื่อส่งออกไปขายต่างประเทศเนี่ย
ไม่มารับซื้อดังที่ได้รับรองไว้
ดังที่ให้คำมั่นกับพี่น้องเกษตรกรไว้
โดยนายวรวุฒิยอมรับว่าก่อนหน้านี้มีเกษตรในพื้นที่อำเภอหนองบุญมาก
มาร้องเรียนในกรณีเดียวกันกับทางเกษตรจังหวัดจำนวนมากเลยนะครับ
ซึ่งทางเกษตรจังหวัดเองก็ได้ทำหนังสือส่งไปยังเกษตรอำเภอ
เพื่อให้เตือนเกษตรกรที่จะลงทุนซื้อกล้วยหอมคาเวนดิชมาปลูกนะครับ
ส่วนใหญ่อยู่ในโซนแถวคอนบุรีเสริงสางหนองบุญมาก

เพราะก็ส่วนใหญ่ว่าจะปลูกเป็นกลุ่ม
กรณีนี้เนี่ยการแจ้งความเนี่ยก็เกษตรกรเดือดร้อนสามารถแจ้งความได้ครับ
เป็นหลักฐานสำคัญที่ที่จะดำเนินการตามกฎหมายได้
เห็นว่าเกษตรกรบางรายก็ยังมีหนังสือสัญญงสัญญาอะไรพร้อม
เอกสารรู้สึกชัดเจนนะ
จนถึงป่านนี้ก็ยังไม่สามารถตามบริษัทต้นต่อมาได้นะ
ว่าให้มารับซื้อจากพี่น้องเกษตรกร
ส่วนทางด้านคนนี้คุณกิติวัฒน์เองนะครับ
เมื่อวานมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรของเรา

เดี๋ยวทางบริษัทผมก็จะรับซื้อ
ยินดีจะรับซื้อกล้วยหอมคาเวนดิตจากพี่น้องทุกคน
ขอเพียงกล้วยของคุณต้องมีคุณภาพตามหลักเกณฑ์ของบริษัทนะครับ

ตอนนี้ก็พยายามช่วยเหลืออยู่แต่จริงเนี่ย ก็ต้องอยู่ที่ผลผลิต
คือกล้วยเนี่ยเวลาส่งไปต่างประเทศเนี่ย

เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า
ถ้าเกินจากนั้นเนี่ยการขนส่งไปใช้ระยะทางเนี่ย
กล้วยจะไปสุกกลางทางมันจะทำให้เสียหาย
กล้วยของเกษตรกรที่นี่เนี่ยบางคนไปซื้อเนี่ยกล้วยสวย

นี่แหละครับคุณกิติวัฒน์ก็แนะนำวิธีนะ
ย้ำว่าเกษตรกรรายใดที่ต้องการส่งกล้วยมาขายที่บริษัท

พร้อมให้คำแนะนำวิธีการปลูกอย่างถูกต้อง
ที่ผ่านมามีเกษตรกรปลูกและดูแลไม่ถูกวิธี
ทำให้กล้วยไม่ได้คุณภาพตามที่ต้องการ
หรือบอกว่าถ้าติดต่อทางบริษัทไม่ได้
ติดต่อทางเกษตรจังหวัดนครราชศรีมาเลย
เพราะว่าทางบริษัทเขามีการประสานกับทางเกษตรจังหวัดอยู่แล้ว
และอย่างที่บอกไปว่าการปลูกกล้วยหอมพันคาเวนดิชเนี่ย

เพราะว่ากล้วยหอมพันคาเวนดิชเนี่ยนะฮะ

ทนทานต่อการขนส่งเก็บรักษาได้นาน
ปลูกแล้วก็จะมีอายุในแปลงได้นานนี่คือข้อดี
แต่ข้อเสียคือเป็นกล้วยเชิงอุตสาหกรรม
เขาต้องปลูกในพื้นที่ปลูกที่เหมาะสม
หน้าดินลึกน้ำเพียงพอตลอดปีน้ำไม่ท่วมและที่สำคัญ
เวลาเก็บมาบ่มเขาต้องบ่มในโรง
บ่มในโรง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เหมือนพวกกล้วยหอมทองทั่วไปที่บ่มเองได้

ถ้าพี่น้องปลูกเยอะแล้วไม่มีโรงบ่มส่งขายไม่ได้อีก

ใช่ฮะดังนั้นก็เตือนกันนี่รถปลดทุกข์เราก็ตามให้เรื่องนี้
ลองมาแล้ว แข็งมากนะฮะถ้วยนี้
เคยเอากลับไปบ้านเคยไปทำข่าวเกษตรแล้วแข่ง
กัดดูเราจะลองกินระหว่างทาง

ใช่ฮะถึงบอกต้องปลูกวิธีต้องเก็บเกี่ยวให้ถูกวิธีนะครับ